คือกล้องห้วยไร่เนี่ยบอกว่าเขาพยายามถ่ายทอดความรู้สึกผ่านบทเพลงชื่อว่าเพลงยังรอค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยบอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเพลงนี้เนี่ยเขาใช้เวลาแต่งไม่นานค่ะคุณสิบนาทีเอง
เพราะว่ามันกลั่นออกมาจากความผูกพันที่มีต่อน้องไตตันนั่นเอง
เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาสองคนได้เคยร่วมวิ่งไปในโครงการเก้าคนละเก้าด้วยกันค่ะ
มันเป็นความบังเอิญมากเลยครับ
ด้วยความที่วันนั้นเป็นวันที่เราไปส่งพี่ตูนที่เส้นชัยที่แม่สาย
คือมันจะมีกลุ่มน้องที่เขาวิ่งตามหลังมา
เพราะว่าเขาไม่ให้ไปวิ่งกับกลุ่มข้างหน้าอยู่แล้ว
กลุ่มนี้แหละค่ะกลุ่มนี้เลยกลุ่มหมูป่านี่แหละ
ใช่แล้วก็วิ่งเข้ามาแล้วมาขอถ่ายรูป
ถ่ายรูปแล้วก็บอกพี่ก้องร้องเพลงให้ฟังหน่อยร้องเพลงให้ฟังหน่อยชอบเพลงพี่มาก
เด็กมันวิ่งเข้ามาเยอะแล้วน้องก็เหยียบสายรองเท้ากัน
พอเหยียบสายรองเท้ากันแล้วก็เขาไม่อยากจะหยุดรัดสายรองเท้า
กลัวไม่ทันเพื่อนก็วิ่งแบบใส่รองเท้าหลุดนั่นแหละเพราะว่าต้องวิ่งตามผม
หมายถึงตัวเล็กไตตัน ไอ้ตัวเล็กอะครับ ผมก็เลยหยุด
ก็เลยหยุดก็เลยก้มมารัดใส่รองเท้าให้น้อง
แต่ก็ไม่รู้ว่าน้องเป็นใครจนวันหนึ่งพอมีข่าว
มีข่าวว่ามีน้องศูนย์หายเข้าไปในถ้ำ
แล้วมีคนเอา รูปของน้องไตตันแล้วก็กลุ่มน้องหมูป่า
มาโพสต์ในคอมเมนต์ว่าพี่ก้องจำได้ไหมว่า
เด็กคนนี้คือเด็กที่เด็กที่หายไปคือเด็กที่พี่ก้องรัดสายรองเท้าให้
คือเราแบบเราจุกเลยครับพอผมจุกเลยผมเลยเขียนเพลง
ส่วนพวกผมศิลปินก็คงจะร้องเพลงถึงแม้น้องไม่ได้ยิน
แต่คงเป็นกำลังใจให้กับญาติเป็นกำลังใจให้กับคนที่เป็นห่วงน้องว่า
เหมือนเหมือนคำพูดหนึ่งในไทยรัฐ
คือคนคนหายก็อย่าท้อคนรอก็อย่าเพิ่งทิ้ง
ส่งกำลังใจให้กันยังหวังว่า น้องๆจะออกมาอย่างปลอดภัย ใช่ค่ะก็ครั้งหนึ่งเคยร่วมวิ่งมาด้วยกันนะคะแล้วก็เป็นภาพที่ประทับใจหลายๆคนก็มีการแชร์กันผ่านทางโลกออนไลน์ก็คือพี่ก้องห้วยไร่เนี่ยนั่งลงแล้วก็ผูกเชือกรองเท้าให้กับน้องแล้วก็พากันวิ่งต่อไปส่งพี่ตูนด้วยกันนั่นเอง